ทีนี้ที่หลายคนเขาร้องขอจริงให้กักตัวอยู่ที่บ้านได้
แต่ว่าอย่างน้อยถ้ามีแบบพวกอุปกรณ์หรือว่าแนวทางอะไรที่จะให้เขาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน
บอกเขาหน่อยส่งให้เขาบ้างเขาจะได้รู้กันนะคะ
อีกหนึ่งเคสคุณผู้ชมอันนี้คุณป้าค่ะเป็นคนโทรมาบอกว่าร้องไห้มาเหมือนกันเลยนะ
บอกช่วยทีช่วยหลานหน่อยหลานเจ็ดขวบกับสามขวบตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงดี
เพราะว่าพ่อแม่ติดโควิดกันหมดเลยหลานเนี่ยต้องอยู่กับพี่เลี้ยงวัยสิบเก้า
พี่เลี้ยงก็ติดหลานก็ติดอยากที่จะให้โรงพยาบาลหรือใครก็ได้อะ
รับหลานไปดูแลทีตอนนี้สงสารหลานมาก

ใส่แมสนะลูกแล้วหนูกินยาได้ไหม

คือแม่กับพ่อคือตอนนี้คือเขา
อยู่โรงพยาบาลกันทั้งคู่แล้วอะค่ะแล้วเด็ก
เด็กอะก็คือเนี่ยตัวเท่านี้ น้องก็ร้องมากเลย เออ

ผู้ใหญ่ใจดียังไงก็รับน้องไปอยู่กับแม่ก็ได้ค่ะ
เพราะว่าน้องมีผลแบบเขาเรียกว่าเสี่ยงสูง
เพราะว่าน้องเขาจะคุกคีกับพ่อแม่อยู่แล้วนะคะ
กับพี่เลี้ยงอีกหนึ่งคน เนี่ยค่ะ ช่วยด้วยนะคะ
นี่ค่ะคนที่ตัวโตหน่อยนั่นคือหลานชายนะคะ
อายุเจ็ดขวบส่วนคนที่พี่เลี้ยงอุ้มอยู่
คือคนเล็กค่ะหลานสาวสองขวบ
ส่วนพี่เลี้ยงอายุสิบเก้าติดทั้งสามคน
แล้วเนี่ยต้องอยู่กันแล้วเป็นเด็กหมดเลยอะค่ะ

คือครอบครัวนี้เนี่ยคือติดกันภายในครอบครัว
เริ่มจากพ่อก่อนพ่อไปติดโควิด
ซึ่งตอนนี้พ่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
ส่วนแม่ท้องแก่ไปคลอดอยู่ที่โรงพยาบาล
ติดโควิดเหมือนกันก็โดนแยกไปรักษาตัวอีกนะคะ

ครอบครัวเป็นห่วงก็เลยให้พี่เลี้ยงมาดูแล
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเด็กอยู่กันสองคนอยู่กันไม่ได้อยู่แล้ว
ส่งพี่เลี้ยงวัยสิบเก้าปีมาดูแล
ปรากฏห้าวันก่อนเด็กเริ่มเป็นไข้อ่อนเพลีย

เจ้าหน้าที่ก็มารับไปตรวจปรากฏเด็กทั้งสองคนติดโควิด

แต่จริงถ้ามีผลตรวจโควิดแล้วเนี่ย
น่าจะสามารถติดต่อเรื่องการขอเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลได้เลยหรือเปล่า

ที่มันเป็นแบบเบื้องต้นแบบนี้ค่ะ
โรงพยาบาลบอกว่ามันเข้าระบบการรักษาไม่ได้

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขตบางขุนเทียนเป็นคนมารับเด็กไปตรวจ
แต่ทำไมเอกสารมันเข้าระบบไม่ได้
ตอนนี้เนี่ยพี่เลี้ยงอาการเริ่มแย่แล้ว

คุณป้าบอกว่าพูดก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ไม่สามารถดูแลเด็กได้แล้วด้วย
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยรับทั้งสามคนนี้
เด็กทั้งสามคนเลยเนี่ยไปดูแลที
อยากที่จะให้อยู่ใกล้มือหมอมากที่สุด

เพราะว่าโทรไปกี่ครั้งก็ได้ยินแค่คำว่า

หน่อย เออไหนเล่าให้ฟังหน่อยอาการเป็นยังไงบ้าง กินข้าวได้เปล่า เออ กินได้

อืมได้ได้อยู่

พี่คนที่น้องเขาอายุสิบเก้าอะเขาเอาน้องไม่ไหวเขาจะพูดไม่ไหวอะพี่ทำไงดีอะ ไม่เป็นไรค่ะ

จับลูกโป่งแล้วอะพี่ ทาง

เนี่ยไม่กินยา อ๋อ อืมอืม แต่ทั้งหมดนี่คือตรวจแล้วก็เจอโควิดใช่ไหมคะ ทั้งหมด
คืออยากให้มาช่วยแบบ หรือว่ารับน้องไปรักษาหรือยังไงอย่างนี้ค่ะ
ไปกักตัวที่ไหนก็ได้คือมีความดูแลของหน่วยงานหน่อย
เพราะว่าเราอาจจะเด็กก็กักตัวคนอื่นก็ไม่ได้เนอะ
หนูก็ไม่รู้ว่าอยากให้สามคนไปอยู่ด้วยกันได้ไหม
หรือว่าแต่วันนี้พี่น้ำรู้สึกอาการจะไม่ค่อยดีหนักหน่อย
คำว่าประสานงานอะมันได้ยินทุกวันอะ
แล้วคือได้ยินคำนี้ มันมันมันไม่อยากจะรับโทรศัพท์แล้วอะ
เคยท้อถึงขนาดจะต้องรักษากันเอง
เราก็ไม่อยากให้มันแย่ไปกว่านี้เพราะว่า
นี่ค่ะคือเข้าใจว่าทางฝั่งโรงพยาบาลแพทย์พยาบาลเองตอนนี้ก็ล้นมือมากแล้วจริงเหมือนกัน
แต่ฝั่งของคนป่วยเองเขาก็กังวลใจจริงว่าคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย
มีใครมาดูหน่อยได้ไหมแล้วเขาต้องทำตัวยังไง
หลายคนอาการหนักแต่มันเหมือนถูกทิ้งคว่าง
เขาไม่รู้จะไปทางไหนเขาทำตัวไม่ถูก
นี่นะคะก็เป็นเรื่องราวและสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงในบ้านเราขณะนี้นะคะ